เรื่องราวของคู่นี้ดีกว่าโอ้ตายแล้ว
เราหันหลังไม่ได้ เราก็เหมือนหันหลังกันอยู่แล้ว ไม่ได้
คบหาดูใจกันโอ้ยหวาน
ล่าสุดเนี่ยควงกันไปหวานไกลถึงเกาหลีเลยนะจ๊ะ
แหมคู่นี้เขาแบบเปิดเผยนะ

ไม่ได้คบกันค่ะไม่ได้คุยกันค่ะอะไรอย่างนี้
แล้วก็ไม่มีอะไรต้องกักให้เสียเวลาด้วยนะจ๊

คือเขายอมรับว่าเขาแบบดูกันอยู่
คบหาดูใจกันแต่ว่า แต่มันยังไม่ใช่คำว่าแฟน

หลักฐานมันตามตาขนาดนี้นะจ๊ะ

เคนภูมิกับเอสเตอร์สุปรีลีลา
เรียกเลยว่าตั้งแต่เปิดปากเปิดตัวว่าคบหาดูใจกัน
ทั้งคู่ก็ดูจะหมั่นอัปเดตความหวาน
ผ่านไอจีให้ชาวเน็ตได้ตาร้อนกันอยู่บ่อยนะ
แต่อะไรก็คงไม่เท่ากับที่หนุ่มเคน
ได้รับสัญญาณไฟเขียวจากคุณแม่ของหวานใจไงคุณ
ทำให้หนทางรักครั้งนี้ราบรื่นสะดวกโยธิน

คุณแม่บอกเข้ามาเลย ไม่ใช่ คือคุณแม่ก็ไม่ได้แบบ
ปิดกั้นอะไรกีดกันหรืออะไรใดนะคะ
การันตีได้เลยนี่แหละจากที่ทั้งคู่ควงกันไปสวีทหวาน

พร้อมกับลั่นชัตเตอร์อวดให้เห็นความมุ้งมิ้ง
มุ้งมิ้งมุ้งมิ้งน่ารักของ มันเยอะมาก หลายรูปจริงๆนะ
เซตนี้คุณผู้ชม คล้ายแบบเป็นเสื้อคู่นิดนึง
แต่งตัวให้เข้ากันแบบมินิมอล

นี่แหละ โอบไหล่ นี่ช็อตนี้ช็อตนี้
รูปนี้แหละที่คุณบอกโอ้ตายแล้วเนี่ยนะ

คบก็บอกคบไงมันก็จะได้มีการแบบ
โพสต์ร่องโพสต์รูปหวานออกสื่อกันได้

ไม่ได้คบกันแต่ก็มีรูปคู่บ้างหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหม
หลายคู่เขาก็มีแต่ดิฉันก็ไม่รู้ว่าสถานะเขาอาจจะยังไม่เปิดเผย

เออเป็นแฟนกันแต่คู่นี้ก็ไม่เป็นแฟนกันเขาคบหาดูใจกันเฉย